นับถอยหลังสู่วันเลือกตั้งผู้ว่ากทมและสกนะคะ
นี่ค่ะเหลืออีกหกวันเรานับถอยหลังให้หน้าจอแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมคะมาดูการประกาศตัวเลขผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ว่าราชการกรุงเทพหานครจากทางกรกตกันหน่อยค่ะ
มีจำนวนทั้งสิ้น สี่ล้านสี่แสนสองพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด คนนะคะ

ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเกินหนึ่งแสนคนเนี่ย
ก็เยอะที่สุดก็จะเป็นเขตสายไหม หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันแปดสิบสอง คน
ก็ไล่เรียงกันไปตามที่เห็นหน้าจอนะคะ
คลองสามวาบางแคบางเขนเป็นต้นนะคะ
ทีนี้ค่ะโค้งสุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชมมันก็ต้องยิ่งเข้มข้นเนาะ

พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองค่ะ
ก็ไปหาเสียงถิ่นเก่าเลยสาราว่าการกรทมเสาชิงช้าอาคารสำนักโยธาธิการ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าไม่ได้รังเกียจการดีเบตอะไรนะ
แต่ว่าอยากใช้เวลาที่เหลือให้คุ้มค่ามากที่สุด
การปราศัยจะเข้าถึงคนเมืองเนี่ยมันไม่ใช่แค่การไปพูดตามเวทีดีเบต
เพื่อให้มาเลือกอัศวินเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าเดี๋ยวไปตรวจสอบก่อน
ยืนยันว่าไม่ได้ทำนะคะ ครับ
ไม่เคยไปสาดโครนใส่ใครไม่เคยคิดร้ายหรือโกรธเคืองใคร
ทีนี้ค่ะก็ไม่ว่าเรื่องอะไรอะทำไมถึงมาลงแต่อัศวินท่านบอกแบบนี้นะคะ
ตลาดเอี่ยมสมบัติวัดมหาบุตรสำรวจคลองพระขนง
ก็ยังคงมีการสัญจรไปมาทางเรือของประชาชนนะคะ
ก็บอกว่าเนี่ยมันต้องพัฒนาพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
โค้งสุดท้ายลงพื้นที่โดยตรงสลับกับขึ้นเวทีดีเบตค่ะ
ก็จะขึ้นเวทีถี่ขึ้นลงพื้นที่ให้ถี่ขึ้นเพราะมันโค้งสุดท้ายแล้วจริง
ถือว่าเป็นประโยชน์มากนะคะไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่หรือว่าขึ้นเวทีดีเบต
ก็จะได้ชี้แจงนโยบายตอบคำถามอะไรได้ด้วย
แต่ก็คือตอนนี้คนเชิญเยอะพี่อุ๋ยเวทีดีเบตเยอะมากโค้งสุดท้าย
ก็ถ้าไม่ติดอะไรคุณสกลทีบอกว่าจะรับคำเชิญทั้งหมดเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเวทีไหนรายการไหนผู้สมัครบางคนอาจจะเลือกที่จะไม่ไป
เรื่องที่จะลงพื้นที่อะไรแบบเนี้ยแต่คุณสกลทีบอกว่าก็ไม่เป็นไร
ก็ต้องตอบคำถามให้ได้ใครมีคำถามอะไรบนเวทีดีเบตตรงนี้
ก็จะได้ชี้แจงสำคัญมากนะคะ
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะฮะท่านผู้ชมครับผู้สมัครหมายเลขแปดนะครับ
บอกว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยคิดว่าตัวคุณชัชชาติและทีมงาน
ลงพื้นที่หาเสียงตามชุมชนได้ร้อยละแปดสิบแล้ว
แต่ก็ยังมีพื้นที่กลุ่มผู้สูงอายุที่ต้องพยายามเข้าถึงให้มากขึ้นนะครับ
ขณะเดียวกันก็ยังมองว่ายังมีตัวแปรหลายอย่างที่อาจทำให้ผลการเลือกตั้ง
ผู้ว่ากอทมไม่ได้เป็นไปตามที่โพลหลายสำนักคาดการณ์เอาไว้ก็ได้
เพราะว่าโพลเนี่ยเป็นแค่กลุ่มตัวอย่างแต่ข้อเท็จจริงยังไม่รู้ว่าคนกรุงเทพ
จะตัดสินใจอย่างไรเดี๋ยวจะต้องมีทั้งข่าวปล่อยอะไรต่างนานาอีกออกมาเยอะแยะไปหมด
เลยอยากเรียกร้องให้ทุกคนเนี่ยแข่งขันกันที่เรื่องของนโยบายมากกว่า
บอกว่าส่วนตัวไม่ได้รับผลกระทบกับพวกข่าวปล่อยข่าวลือในโซเชียลนะครับ
เพราะไม่ค่อยมีใครมาสาดโครนใส่ตัวคุณวิโรธ
เป็นเพราะว่าที่ผ่านมาตัวเขาแล้วก็พักอนาคตใหม่ในอดีต
ว่าพักก้าวไกลเนี่ยจะถูกสาดโคนมาทุกรูปแบบไปแล้วก็ได้
หากเปรียบการสาดโครนเป็นโควิดนะคุณวิโรธบอก
ก็ต้องถือว่าเราติดโควิดมาหลายรอบแล้วจนมีภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติสูงมาก
นี่บอกว่าอย่างนั้นเลยนะครับ
เพราะว่าเขาวิเคราะห์กันว่าเดี๋ยวสามวันสุดท้ายก่อนวันเลือกตั้งเนี่ย
นอกจากนโยบายเด็ดของผู้สมัครแต่ละคนเนี่ย
บางทีมันอาจจะมีวิทยายุทธ์มีกลยุทธ์ล้ำลึกเชิงลึกอะไรพวกนี้
ออกมาเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากอทมก็ได้

รายการกับทางไทยรัฐทีวีนี่แหละที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งผู้ว่ากทมนี่แหละ
คุณชูวิทย์พูดเอาไว้ว่ามันจะมีการแบบสาดโครนอะไรใส่กันบ้างหรือเปล่าในช่วงโค้งสุดท้าย